ความแออัดในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนะครับ
ก็ทำให้เกิดการสร้างเมืองใหม่ปุตราจาย่า
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ทำการหลักของหน่วยงานราชการต่าง
รองรับคนได้มากกว่า ห้าแสนคน
และก็นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงกัวลาลัมเปอร์
ไปชมปุตราจายากับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
ตั้งเด่นตรงานริมทะเลสาบปุตรา
มัสยิดแห่งนี้จุดเด่นคือมีขนาดใหญ่และเป็นสีชมพู
ด้วยตัวอาคารและยอดโดมที่มีสีชมพูอ่อนหวาน
มีศิลปะแบบอิสลามอย่างโดดเด่น
โดมที่สูงมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมัสยิดชีโอมาในกรุงแบกแดดสาธารณรัฐอิรัก
บรรยากาศด้านนอกเหมาะแก่การถ่ายภาพกับมุมสวยๆที่เห็นทั้งทะเลสาบที่เกิดจากการขุดและโดมที่สวยงาม
อย่างครั้งนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจแวะเวียนเป็นจำนวนมากค่ะ
การจะเข้าไปชมภายในมัศยิตสำหรับผู้หญิงจะต้องสวมใส่ชุดคลุมสีแดงมีฮูด
ส่วนผู้ชายหากแต่งกายไม่เรียบร้อยก็ต้องสวมชุดคลุมเช่นกันค่ะ ส่วนนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย
เนื่องจากว่าเปิดให้ชมบางส่วนให้นักท่องเที่ยวได้เห็นความโออาภายใน
เมื่อประกอบพิธีทางศาสนาจะจุคนได้ถึง สองหมื่น คน
และทุกวันศุกร์ที่นี่จะปิดถนนเพื่อทำการละหมาดค่ะ
ออกจากมัสยิดจะเป็นทำเนียบรัฐบาล และปุตราสแควร์ ลานกว้างมีธงของแต่ละรัฐค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของเมืองปุตราจายาซึ่งเป็นเมืองที่ถูกเนรมิตขึ้นมาบนพื้นที่ ห้าพัน ไร่
พลิกจากสวนปลามเดิมถูกออกแบบวางผังเมืองเป็นอย่างดี
ปัจจุบันมีผู้คนอาศัยอยู่กว่า สามแสน คน และในปี สองพันยี่สิบ คาดว่าเมืองแห่งนี้จะเสร็จสมบูรณ์
และสามารถรองรับข้าราชการและลูกหลานที่เกี่ยวข้องที่จะมาพักทำงานที่นี่ได้กว่า ห้าแสน คนค่ะ
ซึ่งเป็นการขยายเมืองของฝ่ายบริหารของรัฐบาลมาเลเซีย จากกัวลาลัมเปอร์
อยู่ที่นี่กระจายความแออัดในเมืองกัวลาลัมเปอร์ค่ะ
และทางรัฐบาลมาเลเซียตั้งใจจะให้เมืองแห่งนี้
เป็นเมืองแห่งอนาคตและความทันสมัยของประเทศ
ซึ่งสามารถเดินทางมาได้โดยลงเครื่องที่ท่าอากาศยาน
นานาชาติกัวลาลัมเปอร์สอง นั่งรถประมาณ สามสิบ นาที
หรือจะโดยสารรถสาธารณะซึ่งเดินทางมาได้ไม่ยากค่ะ เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน